เรื่องของน้องแมวด้วยความสุขสน
อยู่ตรงไหนไม่อยู่ไปอยู่ในห้องเครื่องของรถยนต์

เดือดร้อนทางด้านของกู้ภัยเขาต้องไปช่วยนะครับคุณผู้ชม
กู้ภัยต้องทำได้ทุกอย่างจริงนะ ทุกอย่างเลย
มีทั้งกู้ภัยมีทั้งพลเมืองดีกันเนี่ย
ส่องดูซิลูกแมวมันไปติดอยู่ตรงไหนของห้องเครื่องของรถเก่งคันนี้
ทะเบียนกไก่ททหาร ห้าหนึ่งเก้าเก้า พระนครศรีอยุธยา
ก็ต้องมุดดูคือรถเก่งเนี่ยไปจอดอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อครับ
ริมถนนโพพระยาท่ามเรือในตำบลตลาดหลวงครับ
อำเภอเมืองอ่างทองก็ใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงกว่า
โอ้โหไปส่องกว่าจะช่วยมันออกมาได้ครับ
เป็นลูกแมวสีเทาตัวเมียอายุสองสามเดือนเองนะ
เนี่ยก็ต้องใช้ไฟส่องดูกันนะครับ
นางสาวสุภาวดีพะดุงชอบเจ้าของรถก็บอกว่า
กลางวันเนี่ยขับรถมาจอดที่กรสนโพทองที่ทำงานอยู่นี่แหละ
พอเลิกงานก็ขับรถไปแวะซื้อของที่ตลาด
พอกลับมาที่รถมีคนบอกว่าเอ๊ะได้ยินเสียงแมวร้อง
ทำไมมีเสียงแมวร้องออกมาจากห้องเครื่องของรถ
ก็เลยให้ชาวบ้านช่วยดูพบว่ามันมีแมวจริง
โอ้โหน่ารักทีเดียว ดูตาเขาสิครับ
คือไม่รู้มาจากไหนเลยเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เลยช่วยกันแจ้งกู้ภัยมาช่วยกันเอาออกมาหน่อยนะครับ
พอเห็นแล้วโอ้น่ารักน่าเอ็นดูนะฮะ
ก็เลยสุดท้ายนะเจ้าของรถเอากลับไปเลี้ยงเองที่บ้าน
โถ ทนไม่ไหวหรอก ด้วยความที่มันน่ารัก
ไหนก็ติดมากับรถแล้วก็เลยอ้าวถือว่าให้โชคแล้วกัน
งวดหน้าทะเบียนรถเขาเนอะนะฮะ
ก็เลยเอากลับไปเลี้ยงที่บ้านเลยนะฮะ